คุณผู้ชมคะมาตามกันต่ออีกหน่อยค่ะเกี่ยวกับประเด็นทางสังคม
เรื่องของภรรยาหลวงภรรยาน้อยเนี่ยนะคะเพราะว่ามันมีมิติในเรื่องของข้อกฎหมายที่น่าสนใจเพิ่มเติม
คือมีเพจของทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะได้มีการออกมาโพสต์บอกว่า
พฤติกรรมของคุณจอยทั้งทั้งที่เป็นภรรยาหลวงจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แต่พฤติกรรมที่ถือทะเบียนสมรสบุกไปในงานแต่งงานของสามีตัวเองกับผู้หญิงคนใหม่เนี่ย
ภรรยาหลวงก็อาจจะมีความผิดได้นะเข้าข่ายมินประมาทผิดพรบคอมพิวเตอร์
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคุณจอยนะคะลงพื้นที่ไปคุณคารินกมุตโยธินค่ะ
ไปคุยกับคุณจอยวันนี้อยู่กับพ่อแม่ของเธอนะคะไปถามประเด็นนี้ด้วยแหละบอกว่า
มีทนายความบอกว่าพฤติกรรมของคุณจอยก็อาจจะผิดกฎหมายด้วยนะ
ทีมข่าวก็คุยกับพ่อแม่ของคุณจอยด้วยนะคะวันนี้คุณจอยอยู่บ้านพ่อแม่ของเธอเอง
เราก็ได้ข้อมูลมาว่าคือพ่อแม่ของคุณจอยบอกว่าเอาจริงนะระยะเวลามันก็ผ่านมาสัปดาห์หนึ่งได้แล้ว
ถามว่ายังโกรธลูกเขยโกรธหมู่เปล่าไหมพ่อกับแม่ก็มองว่าหมู่เปล่าอะก็เคยดีกับลูกสาวมาก
ก็ได้แต่ให้กำลังใจลูกสาวว่าแหละก็ยังรู้สึกโกรธหมู่เปล่าอยู่นะ
โดยเฉพาะลูกสาวช่วงแรกที่เครียดมากก็ต้องให้กำลังใจกัน
ส่วนหลานสาวทั้งสองคนต้องมาเจอกับเรื่องราวแบบนี้ในฐานะตายายก็ทำอะไรไม่ได้มากนอกจากให้ความรักความอบอุ่น
และคอยบอกเรื่องราวดีๆว่าหลังจากนี้จะต้องคิดมุมบวกอะค่ะ ไอ้คนเล็กอะ แต่ถ้าเห็นรูปแบบอะไรต่ออะไรเงี้ยเขา ไอ้คนเล็กก็ยังเด็กอยู่อะ
จะไม่พูดกับใครนะแต่จะพูดกับผม ว่าพ่อทำกับปอยปอยเกินไปแต่วันนี้เสียใจมากเลยบอกตรงเป็นคนที่ว่าเข้มแข็งเนาะเราผมเองยังชื่นชมในตัวลูกเนาะ
จะรู้ดีไปโรงแรมไปอะไรที่ลูกสาวเล่าเขาก็จะไม่เล่าให้ผมฟังนะ
เพราะ เราเห็นว่าลูกร้องไห้ถึงขนาด จอยเสียใจถึงขนาดที่ว่า
เอาไอ้ตัวเล็กไปหายไปเป็นวันโทรหากัน
ผมก็กลัวเขาไปคิดสั้นนะเขาถึงขนาดคิดสั้นเลยนะเมื่อก่อนเนี่ย
ด้านคุณจอยนะคะภรรยาหลวงก็บอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นมากค่ะ
ได้กำลังใจจากคนรอบข้างและทางโซเชียลมีเดียเยอะมากนะคะ
ซึ่งคุณจอยเนี่ยก็ได้มีการวีดีโอคอลหาคุณพิมภรรยาหลวงอีกคนนึงอะค่ะ
ที่ได้มีการส่งข้อความไปปรึกษาคุณจอยเกี่ยวกับปัญหาที่เจอคล้ายกันนะคะ
ก็ได้แต่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ
เธอก็ทำโครงการเมียหลวงไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะคะ
ฟังเสียงคุณจอยและคุณพิมดูค่ะ
พี่พิมเป็นไงบ้างคะตอนนี้
พยายามนี่ค่ะ คิดเพราะว่าตอนนี้มันมีปัญหาเข้ามาเนาะ
หลายช่องทางอยู่ตอนนี้เราต้องสู้เพื่อลูก ค่ะ

ค่ะหนูจอยขอเป็นกำลังใจให้พี่พิมนะคะ
ให้พี่พิมสู้เพื่อลูกดีกว่าเนอะ
เราเจ็บมาเยอะแล้ว
หัวอกเดียวกันเราโดนย่ำยีมาเยอะแล้ว
เราอยากแค่ได้ความยุติธรรม

แต่มันต่างจากน้องจอยนิดนึงของพี่แบบผู้หญิง

พี่พิมอยากจะพูดให้กำลังใจพี่จอยยังไงบ้างครับ

ทีมข่าวก็เลยถามคุณจอยเพิ่มเติมนะคะ
เกี่ยวกับกรณีทนายรณรงค์ที่บอกว่า
ลักษณะการที่คุณจอยถือทะเบียนสมรส
เข้าไปในงานแต่งงานของสามีตัวเองกับผู้หญิงคนใหม่

เดี๋ยวคุณจอยตอบว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
คือเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็เลยไลฟ์สดเพื่อที่มันจะได้ทุกคนจะได้รู้ไปพร้อมกันว่าเราจะเจออะไรบ้าง
แล้วเราก็ไม่ได้รู้กฎหมายว่าทำไปมันจะผิดไหม
ก็เลยอยากรู้ว่าเรามีทะเบียนสมรส

แล้วเราผิดอะไรที่เราเข้าไปทวงสามีเราคืน
ความรู้สึกเนอะมันไม่ยุติธรรมกับคนที่มีทะเบียนสมรส

ตั้งคำถามกับตัวเองว่าอ้าวแล้วเรามีทะเบียนสมรสไว้ทำไม
อย่างนี้ทะเบียนสมรสมีไว้แต่มันช่วยอะไรเราไม่ได้เลยเหรอ
เราไม่มีสิทธิ์อะไรเลยเหรอในทะเบียนสมรสของเรา
ทีมข่าวของเราก็สอบถามทนายรณรงค์เหมือนกันนะคะว่า
มันผิดจริงเหรอสิ่งที่คุณจอยภรรยาหลวงมีทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
เนี่ยนะผิดด้วยเหรอผิดกฎหมายเหรอทนายรณรงค์อธิบายแบบนี้ค่ะ
บอกว่าโดยทั่วไปแม้ว่าตัวเองจะเป็นภรรยาถูกต้องตามกฎหมายก็ตาม
แต่การกระทำของคุณจอยเป็นการละเมิดสิทธิ์
ภรรยาคนที่สองเข้าข่ายผิดกฎหมาย
แม้จะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้แอบได้เสียกับสามีตัวเอง
เป็นเรื่องส่วนบุคคลและไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน
เข้าข่ายหมินประมาทโดยการโฆษณาและเข้าข่ายผิดพรบคอมพิวเตอร์

ถ้าทั้งคู่มีลูกด้วยกันต้องคิดให้หนักมากกว่านี้
อย่าเพิ่งหย่า ให้ปล่อยไปแบบนี้
การมีลูกด้วยกันจะมีความรับผิดชอบตามมา

ฝ่ายชายเป็นตำรวจก็มีวินัยกำกับอยู่
ก็ต้องไม่มีพฤติกรรมผิดศิลธรรม
ถ้าฝ่าฝืนมันก็มีโทษทางวินัยอยู่แล้ว

เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปหมิ่นประมาทหรือไปประจานเขา
ว่ากฎหมายเองก็คุ้มครองสิทธิ์ของของภรรยาอีกคนไว้เหมือนกัน

เพราะคุณไม่ได้มีส่วนได้เสียกับเขาเลย

ถ้าเขาไปโดยที่เขาไม่ได้เฟซบุ๊กไลฟ์เนี่ย

นี่ในมุมของทนายรณรงค์นะฮะก็สืบเนื่องมาจากที่เจ้าสาวคุณโบ
เขาจะโพสต์จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้นะ แต่ลักษณะเหมือนกับบอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องข้อหาบุกรุกฟ้องเป็นล้านนะครับแต่ทนายเกิดผลแก้วเกิด ใช่ค่ะ
ก็เคยออกมาโพสต์บอกว่าลักษณะแบบนี้
คือเขาก็ไม่ได้บุกลุกหรอกแต่เขาไปปกป้องสิทธิ์
ทีนี้พอทนายรณรงค์บอกว่าอย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้เราไปคุยกับทนายของคุณจอยนะฮะ
ซึ่งตอนนี้เขาได้ชื่อว่าทนายเมียหลวงใช่ไหม

ทีมทนายเมียหลวงนี่นะครับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับนายอนุสรอสุรพงศ์หรือว่าทนายพัฒน์
เป็นทนายทีมทนายทนายเมียหลวง
นี่นะฮะสำนักงานอยู่แถวดอนเมืองนะครับ
ก็ได้พูดคุยสอบถามกันเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ฟ้องเรียกค่าเสียหายจากฝั่งของคุณโบเจ้าสาวเนี่ยสามแสนบาท

ทนายพัฒน์บอกว่าคดีของคุณจอยตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะครับ
เนื่องจากหมู่เป่าสามีคุณจอยกับคุณโบที่เป็นเจ้าสาวที่เป็นคู่กรณี
ตอนนี้ยังเงียบยังไม่สามารถติดต่อได้
คือในความคืบหน้าของคดีของคุณจอย
ที่ว่าสิทธิตามกฎหมายแกทำได้หรือไม่อย่างไร
ก็นั่นเรื่องข้อกฎหมายเพราะว่ามีนักกฎหมายที่อธิบายกันไปหลายทางอยู่พอสมควร
ครับ ส่วนเปาอะไรยังไม่มีการ ยังไม่มีการติดต่อครับ อ่าแล้วทีนี้ที่ทนายรณรงค์บอกว่า

ยาหลวงถือว่าผิดนะไปบุกรุกเขาว่างานแต่งอะนะครับเรื่องนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ทางทีมทนายของคุณจอยนะฮะทนายทีมเมียหลวงเนี่ยนะฮะอย่างทนายสมโพธิเนี่ยทนายสมโพธิ
บอกว่าที่คุณจอยเขาเข้าไปแล้วเขาไปไลฟ์เฟซบุ๊ก อันนี้ถือว่าไม่ผิดนะเพราะว่า
การไลฟ์เฟซบุ๊กในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะตรงนั้นเนี่ยที่สามีไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องบิดเบือนลักษณะเหมือนกับมันไม่ใช่การนำเข้าซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ
มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ส่วนเรื่องจะหมินประมาทหรือเปล่าบุกรุกงานแต่งตรงนั้น
ที่เป็นงานแต่งของสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายของตัวเองเนี่ยทนายสมโพธิมองว่าการจัดงานที่เกิดขึ้น
มันคืองานที่เป็นพยานอันตรายต่อชื่อเสียงกิตยศของเมียหลวง การนำใบสมรสไปแสดงก็ถือว่าเป็นการป้องกันส่วนได้ส่วนเสียของตัวเอง
เพราะฉะนั้นถือว่าไม่ได้หมินประมาทมีกฎหมายคุ้มครองอยู่
ในการหมินประมาทเนี่ย มันก็เคยมีคำพิพากษาฎีกานะครับ พูดไว้ในเรื่องนี้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่ ความสัมพันธ์ฉันชู้สาวนะครับ

ไม่ผิดเมียหลวงไม่ครับไม่ผิดครับเนาะผมมองว่าอย่างนั้นครับ เดี๋ยวเมียน้อยไปฟ้องเมียหลวงต่ออย่างเงี้ย
มันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาสามารถฟ้องได้ อ่า
แต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ว่ามันไม่ผิด

พอไปทำคดีให้กับคุณจอยที่ฟ้อง

หลายท่านอาจจะอยากทราบว่าเอ๊ะทีมทนายเมียหลวง

แต่ละคนนี้ก็แหม่หล่อเหลาเอาการ
นะครับคุณศักดิ์สิทธิ์ก็ไปสอบถาม

คนแรกเลยนะฮะก็คือทนายพัฒน์นะครับ

นี่เก่งมากนะโอ้โหจบรามนี้ว่ายากแล้ว

นี่จบนิติศาสตร์สองปีครึ่งด้วยนะ
เนติบัณฑิตสมัยที่หกสิบห้าด้วยนะครับ

สถานะโสดไม่อ่านให้เขาเหรอ โอ้ยลืม
ลืมได้ไงเนี่ย หล่อกว่าผม
สถานะโสดนิดนึง ไม่อยากบอก
นี่ก็โสดทนายพัฒน์โสดทนายสมโพธิก็โสด
ทนายสมโพธินี่จบนิติศาสตร์รามคำแหงเหมือนกันนะครับ
เกียรตินิยมอันดับสองนะครับเนติบัณฑิต
สมัยที่หกสิบเก้า อีกคนนึงนะฮะในทีมนะครับ
ศาสตร์รามคำแหงเหมือนกัน และสถานะโสดเหมือนกันอ้าวโสดทั้งทีม นะครับทนายพัฒน์บอกว่าก่อนหน้านี้ก็รับทำคดีทั่วไปนะครับ ค่ะ
รวมถึงคดีภรรยาหลวงมาฟ้องร้องดำเนินคดีกับสามีภรรยาน้อยเนี่ย
อันนี้ก็ทำมาแล้วนะก็ประสบความสำเร็จนะจนพูดกันปากต่อปาก
ทำให้หลายคนเนี่ยเชื่อในฝีมือของทนายของทีมเนี่ยฮะสามท่านนี้
ในเรื่องของคดีของภรรยาหลวงภรรยาน้อยเนี่ยนะฮะ
สองปีที่ผ่านมาให้คำปรึกษาลักษณะคดีแบบนี้เนี่ยนะ
ถามว่าถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่ทีมเนี่ยเขาทำคดีเนี่ย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือคดีเมียหลวง
นี่นะฮะโอ้แสดงว่าคดีอย่างนี้มันเยอะจริงนะนะ
ส่วนคำว่าทีมเมียหลวงที่ปักลงบนเสื้อ
ทีมทนายเมียหลวงนี่คือเขาปักลงบนเสื้อทีมนะฮะ
เขาถึงเรียกกันว่านี่เห็นไหมนี่ดู นี่ไง
นี่ฮะทนายเมียหลวงเนี่ย
เขาเลยเรียกกันทีมทนายเมียหลวงนะ
คำนี้หลายคนก็ถามว่าเออได้มาจากไหน

เป็นคำมาจาก เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับตั้งให้

นี่เป็นเสื้อแบบรุ่นที่สามแล้วนะ
ส่วนทนายพัฒน์เขาเป็นเหมือนหัวหน้าทีมไง

จะมีคำว่าผู้บัญชาการทีมเมียหลวงนะครับ
แล้วตอนนี้ก็เลยฝากบอกขอบคุณไปยังทุกท่านด้วยนะฮะ
ที่ให้ความสนใจ สำหรับทีมทนายความทีมนี้นะครับ ค่ะ

ที่ทำมาหลังมาประมาณปีสองปีเริ่มจับกลุ่มได้

ทำเสื้อทีมขึ้นมาเพื่อให้มันดูชัดเจนยิ่งขึ้น
แล้วมันก็เพิ่งมาเป็นที่รู้จักตอนนี้
ครับ ชื่อทีมนี้ใครเป็นคนคิด
ผมก็ไปปั๊มตามฉายาที่เขาเรียกกันเลยครับ

ถ้าจะส่งเสริมสนับสนุนทนายพัฒน์เนี่ยไม่ต้องเรื่องคดีความอย่างเดียวก็ได้ ค่ะ
ไป ช่วยสนับสนุนน้ำพริกปลาร้าก็ได้
นี่นายพัฒน์ก็ขายด้วยฮะกิจการของครอบครัว

สนใจก็ติดต่อไป
เราต้องไปเกี่ยวอะไรกับเขาด้วยเนี่ย ไม่เกี่ยวเลย
แต่คุณผู้ชมถ้าพูดถึงเรื่องของทีมเมียหลวงหรือว่าภรรยาหลวงนะ
ก็ต้องพูดถึงคุณธัญญาธัญเร่ต่ออีกหน่อยนึงนะคะ

ใช่ค่ะคือคุณธัญญาเนี่ยตั้งเพจเมียยืนหนึ่ง

ใช่ค่ะนี่ค่ะเพจนี้นะคะ
นี้สร้างขึ้นเพื่อไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนแชร์แนวคิดกันนะคะ
ใครที่มีปัญหามรสุมชีวิตหรือว่ามีปัญหาเรื่องของเมียน้อย
หรือว่าถูกหลอกอะไรเนี่ยคุยกัน
ทีมข่าวของเราก็ลองตรวจสอบดูว่าตั้งแต่คุณธัญญาตั้งเพจเปิดเพจเนี่ยนะคะ

ใช่แล้วผ่านไปสี่ชั่วโมงคนติดตามเยอะขนาดไหน
กว่า สองพัน คน ถ้าตอนนี้น่าจะเพิ่มขึ้นกว่านั้นละ
อันนี้ทีมข่าวของเราตรวจเมื่อตอนตรวจสอบเมื่อตอนเย็น

คุณธัญญาบอกว่าขอบอกตรงนี้ก่อนนะคะ
ว่าไม่ได้มาช่วยปราบเมียน้อยนะ

แต่แค่อยากจะให้คำปรึกษานะคะ
คือเพจนี้คนฮือฮาเยอะมาก
แล้วก็คนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
ก็มีแฮชแท็กเมียยืนหนึ่งกันนะคะ
ส่วนเรื่องกองทุนเมียหลวงไม่ทิ้งกัน

ตอนนี้ก็ขอร่วมด้วยช่วยกัน
สปอนเซอร์นำเงินไปช่วยเหลือทุกคนนะคะ
แต่ก็จะมีการสกรีนข้อมูลกันก่อน
กรณีล่าสุดที่เราก็นำเสนอไปค่ะ
กรณีของคุณพิมที่สามีเป็นทหาร
เธอไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นนะคะ
คุณธัญญาบอกว่าได้คุยกับคุณพิมแล้ว
สงสารและเห็นใจมากก็จะหาทางช่วยเหลือแน่นอนนะคะ
เดี๋ยววันเสาร์นี้ค่ะยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
คุณธัญญาเนี่ยจะนัดทั้งคุณจอยและคุณพิมมาเจอกัน

ไม่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งอะไรกับใครนะคะ
เพราะว่าทุกคนคือเมียหลวงยืนหนึ่งไม่ทิ้งกันแน่นอน
มันอาจจะถึงเวลาที่แบบที่ที่เราอาจจะต้องขึ้นมาทำอะไรสักอย่างไม่ไม่ใช่ขึ้นมา

จะขึ้นมาช่วยเหลือผู้หญิงซึ่ง ผู้หญิงลักษณะที่อาจจะมาเป็นเมียน้อย
โดยที่ไม่รู้ตัวโดนหลอก ก็มี
เราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ใช่ว่าโอเคจะต้องเป็นเมียหลวงเท่านั้นนะ
บางคนที่เป็นเมียน้อยที่โดนหลอกแล้วก็อาจจะต้องมีลูกและเลี้ยงลูก
อาจจะเป็นเมียน้อยแล้วก็ผู้ชายทิ้งไปมีเมียอีกอะไรอย่างนี้
คือลักษณะนี้มันมีเยอะในสังคมอะค่ะ
เชื่อว่ามีผู้หญิงหลายคนที่ต้องการความช่วยเหลือต้องการกำลังใจ
ก็อยากจะฝากถึงผู้หญิงที่กำลังเจอปัญหาประสบปัญหาทุกคนนะคะ
อาจจะต้องเลี้ยงลูกเองไม่รู้ว่าชีวิตจะเดินไปทางไหนนะคะ
คือตอนนี้เราอยากจะบอกว่ามันมีมีพวกเรานะคะ
มีทั้งคุณหน่อยปนัญชิตามีทั้งคุณซายมาดามฟิน
แล้วก็มีเราด้วยที่จะ เหมือนเป็นจุดศูนย์กลางที่จะคอยช่วยเหลือนะคะ
ใครที่มีปัญหาอยากที่จะมาพูดคุยกันอะไรอย่างนี้
สามารถเข้าไป inbox ได้นะคะส่ง message ได้ที่ที่เพจเมียยืนหนึ่งนะคะ

ถ้าเกิดว่ามันมีเคสที่หนักแล้วเราไม่สามารถที่จะเหมือนทำได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ข้อกฎหมายมันค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะคะมันก็เลยต้องต้องคิดว่าอนาคตอะคงต้องใช้แล้วล่ะ นี่ค่ะก็คือเหมือนที่คุณธัญญาบอก
เรื่องของข้อกฎหมายมันค่อนข้างละเอียดอ่อนดังนั้นการให้ความช่วยเหลือเนี่ยคือต้องดูทุกมิติทุกมุมนะคะ ก็เดี๋ยวเสาร์นี้คุณธัญญาเขาจะเจอกับคุณจอยแล้วก็คุณพิมพ์ ใช่ไหมฮะนี่ผมพยายามหาทางเข้าเพจคุณธัญญาอยู่ ผมมีชื่อเพจสงสัยเห็นคุณธัญญาเปิดหรือยังไงเนี่ย เยอะเลยอ่ายังไงไปกดไลค์กดแชร์เพจไทยรัฐนิวโชว์ไว้ก่อนแล้วกันนะ ใช่ ค่ะ เลยมีเยอะเลยใช่ไหม ค่ะ